ของการเต้นเรื่องของการที่จะออกไปนู่นไปนี่

มันไม่สำคัญหรอกนะว่าปลายทางมันอยู่ที่ไหน
สิ่งที่สำคัญก็คือเมียให้ไปหรือเปล่า
ถ้าเมียให้ไปอาการจะเป็นแบบนี้ฮะ
ในเมื่อเราได้วีซ่าอนุมัติจากภรรเมีย
เราก็ต้องเต้นให้มันเต็มที่แบบนี้แหละครับ

นี่คือคุยกับภรรยาแล้ว
กลับไม่ดึกหรอกตัวเอง

ก็กลัวดึกไงก็เลยกลับเช้า
แต่อย่างนี้เห็นแล้วเนี่ยมันเข้าสุภาษิตบางอย่างนะ
ที่ว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริง

นี่เต้นได้มันขนาดนี้นี่
โอ้โหแสดงว่าได้ปลดปล่อยอย่างเต็มที่
แล้วปลดปล่อยเต็มที่แค่นี้ยังไม่พอ

โอ้โหนี่

ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นไง
คุณเดาเก่งผมชอบตรงที่คุณเดาเก่งนี่แหละคุณชิสา

โอ้โหสนุกจริงแล้วดูสิครับ

เกรงว่าผมจะไม่มีชีวิตกลับมาอ่านข่าวตรงนี้

แม่ลีลา
มีมีมีความสุขแล้วล่ะเต้นขนาดนี้

เพราะว่าเชื่อว่ากลับบ้านไม่ได้เต้นท่านี้หรอก
ได้วีซ่าแล้วนะ สงบเสงี่ยมเรียบร้อยก็เป็นได้